ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใดๆเพียงตอบคำถามให้ถูก
ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัว
คุณผู้ชมครับเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้หรือทางสมอง
หลายต่อหลายคนเลยนะครับเขายังต้องการฝึกฝนเพื่อที่จะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง
และยังต้องการโอกาสจากคนรอบข้างแล้วก็สังคมที่จะยื่นโอกาสให้แก่เขา
เพราะลึกแล้วพวกเขาก็มีหัวใจที่ดีงามไม่แพ้เราท่าน
เราไปชมเรื่องราวของครอบครัวนี้กันครับ
ครอบครัวที่มีคุณแม่ที่ต้องคอยดูแลลูกที่เป็นโรคพิการทางสมองนะครับ
ว่าเขาใช้ชีวิตกันอย่างไรไปชมครับ
ห่วงมากที่สุดก็คือลูกชายฝาแฝดสองคน คือน้องบิ๊กกับน้องบอล
เขาเป็นเด็กออทิสติก เวลาเขาคลุ้มคลั่งขึ้นมา ไปตีคนนู้นคนนี้เขา
ลุงแว่นมีโรคประจำตัวค่ะ คือโรคลมชัก เวลาเขาเครียดเขาจะชักค่ะ
เขาจะแน่นหน้าอกแล้วเขาจะเกร็งทั้งตัวค่ะ
แบบป้าก็ตกใจเนอะเวลาเขาชักแบบเหมือนเขาจะตายอย่างเงี้ย
ปั๊มหัวใจเขาก็นอนนิ่ง

ป้าชื่อป้าลุงอยู่บ้านเช่าหลังนี้มาสิบสี่ปีกว่าแล้วค่ะอยู่ด้วยกันห้าชีวิต
ป้ามีอาชีพค้าขายขายกับข้าวตามสั่งค่ะ
รายได้บางวันก็ได้มั่งบางวันก็ขาด
ทุนค่ะหักต้นทุนแล้วก็เหลือ สามสี่ร้อย บาทต่อวันเนาะ
รายได้ก็ไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
มีกันหลายคนค่ะ ป้าไม่อยากพูดเรื่องลูกอะป้าสงสารเขา เขาเป็นเด็กออทิสติกส่วนบอลเด็กออทิสติกระดับที่สองส่วนบิ๊กเป็นระดับที่สี่ค่ะ บิ๊กพิการซ้ำซ้อนคือทางสมอง
เขาต้องกินยาตลอดชีวิตค่ะ ป้าก็เป็นห่วงน้องบิ๊กเขาต้องรักษาเขาถึงสองโรงพยาบาล
ศรีธัญญากับพระนั่งเกล้าค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยทำการทำงานอะไรเขาก็ทำไม่ได้
เวลาเขาคลุ้มคลั่งขึ้นมา กลัวว่าคนอื่นจะทำร้ายเขาค่ะ
เวลาบิ๊กเขาคลุ้มคลั่งเขาก็ทำร้ายร่างกายแม่กับย่า
ทั้งตัวป้าเองเขาตีป้าจนป้ายกแขนสุดไม่ได้
เขาขอสตังค์ค่ะ แล้วป้าลุงไม่มีให้เขา
บอกว่ารอให้ขายของก่อนเดี๋ยวให้ เขาจะเอาเดี๋ยวนั้นเลยค่ะ
ป้าก็ไม่รู้ตัวหรอกป้าก็ไปนั่งล้างชามเขาก็เอาท่อเทสลอนมาตีหลัง
มาตีจะโดนหน้าป้าป้าก็เลยเอาแขนรับ
มันก็เลยฟาดโดนแขนพอดีค่ะ
เขาทำไปโดยเขาไม่รู้ตัว
เขาโตแต่ตัวอายุเขาสิบห้าจริงแต่ว่ามันสมองเขาแค่สามขวบ
ย่าเป็นห่วงมันมากที่สุดเลย
กลัวมันเราเป็นห่วงมันถ้าพ่อเราเป็นอะไรมันจะอยู่กับใคร
ป้านะ
บอลนี่ก็ป้าลุงก็ส่งไปเรียนหนังสือใกล้ๆบ้านเนี่ย เขาเรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงป สี่ค่ะไปซื้อชุดนักเรียนให้ลูก ลูกได้ใส่แค่สามอาทิตย์
ครูเขาก็บอกว่าให้เอาไปเรียนที่โรงเรียนออทิสติกค่ะ ผมเสียใจครับ ผมไม่อยากเจอเพื่อนมันก่อน
แต่บอลเนี่ยเขาก็ช่วยทำงานบ้านได้เยอะมากค่ะ อย่างเช่นเสิร์ฟอาหารได้

ช่วยแม่ล้างจานเขาทำได้หลายอย่างค่ะหน้าที่ของเขา

ครั้งแล้วแต่ป้าไม่มีเงินพาลูกไปค่ะ
มันเสียใจอะไร ที่ไม่ไปรักษาพรเหรอ?
ก็แม่ก็บอกบอลแล้วไงว่าบอลมีตังค์แล้วแม่ก็จะพาไป
เขาเคยตอบว่าแม่ว่า แม่พาแต่บิ๊กไปหาหมอ
ไม่พาบอลไปเอาเนื้องอกออกเลย

เขาก็ว่าทำไมถึงไม่มีเงินไม่เข้าใจแม่เลยเหรอ
ขับรถลุงแว่นมีโรคประจำตัวค่ะ
คือโรคลมชัก เวลาเขาเครียดเขาจะชักค่ะ

อกแล้วเขาจะเกร็งทั้งตัวค่ะ
ตาค้าง กัดลิ้นตัวเองค่ะ
สิบกว่าปีนี้ชักประมาณร้อยกว่าครั้งแล้วค่ะ
จับเขาอ้าปากแล้วก็เอายาใส่ปากให้เขากินค่ะ
แล้วก็ปั๊มหัวใจให้เขาค่ะ

อืม

เป็นปุ๊บ แต่มาตื่นตอนตอนเช้า

ป้าก็พอเขาสว่างมา
ป้าถึงจะพาเขาไปหาหมอค่ะ

หมอเขาก็ให้นอนโรงพยาบาลสามวัน
คือให้น้ำเกลือแล้วก็ดูอาการ
ทุกวันนี้ป้าก็เหนื่อยเมื่อยล้า
ป้ามีปัญหารุมเล้าป้ามากมาย
ป้าก็เล่าให้คนในครอบครัวฟังไม่ได้

เขาก็ช่วยเหลืออะไรเราไม่ได้
ก็เลยต้องเก็บความเครียดไว้คนเดียว

ทุกวันนี้ก็นอนที่สาราเนี่ย
ลูกค้ามาเรียกทำกับข้าวก็ลุกไม่ไหว

เขาก็ ตะโกน ถามว่า ป้า ผัดกะเพราใส่อะไรบ้าง แล้วอะไร บ้างเนี่ย ใส่อะไรบ้าง เนี่ย
ป้าก็ตอบว่าอยู่ข้างหน้าใส่ไปเลย

บางครั้งลูกค้าสั่งเขาทำเองไม่ได้
ป้าก็ต้องแข็งใจลุกไปทำให้เขาค่ะ
ทำหน้าทำหน้าเหนื่อยๆแล้ว
วันนั้นป้าก็วูบตรงข้างกระทะค่ะ ล้มไปเลยค่ะ
ผมเป็นห่วงแม่ครับ

เพราะว่าเราช่วยขยันนะว่า

เป็นห่วงไอ้ลุงมันมันเนี่ยมันไม่สบายมันก็ไม่แม่ไปหาหมอ
แล้วก็บอกไปหาหมอมั่งไปดู
ขนาดผมอยู่ด้วยผมช่วยทำมาหากิน
เขายังไม่ยังไม่พอค่าใช้จ่ายตรงนี้เลย

ค่ะทุกวันนี้ชีวิตที่ลำบากที่สุดและวิกฤตที่สุดคือ
ป้ามีภาระหนี้สินนอกระบบค่ะ
หนี้ส่วนใหญ่ที่สุดคือเอามารักษาลูกสองคน
จ่ายค่าเช่าบ้งเช่าบ้านเขาบ้าง

เป็นหนี้ที่กองทุนผู้พิการ

ที่ศาลากลางของทุนมูลนิธิคุณพุ่ม

ตอนนั้นลูกกินยาเสียเงินทั้งสองคน
คนละ เก้าพัน ต่อเดือนค่ะ
หนี้มันถึงได้พอกพูนขึ้นมาเยอะขนาดนี้
ตอนนี้ก็หลายหมื่นค่ะ

รวมแล้วเจ็ดหมื่นกว่าบาทนะคะ รวมทั้งหมด
ผมดูเรื่องราวของครอบครัวนี้แล้วเนี่ยนะครับผมสัมผัสได้ถึง หัวใจอันดีงามของน้องบอล ถึงแม้ว่าน้องนี่จะเป็นเด็กออทิสติกนะครับแต่น้องมีหัวใจที่ดีงามจริงๆจะเห็นหลายๆภาพในเรื่องราวชีวิตนะน้องอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเหมือนกับคนทั่วไป และน้องก็รักแม่มาก แม่เองก็อยากให้ลูกมีคุณภาพ
พชีวิตที่ดีเหมือนกับทุกคน เหมือนกับลูกของคนอื่นเช่นกันนะฮะเราไปพูดคุยกับครอบครัวนี้กันเลยครับอยู่ที่นี่แหละครับสวัสดีครับป้าลุงลุงแว่น ย่าสวัสดีสวัสดีลูกสวัสดีน้องบอลน้องบิ๊กนะลูกนะ เอ้ย อืม ไม่เป็นไรลูกปล่อยเถอะน้องบิ๊กเนาะ ว่า น้องบอลกับน้องบิ๊กนี่เป็นฝาแฝดกันเหรอครับ

น้องบิ๊กเป็นพี่ค่ะ บอลเป็นน้องค่ะ

สองคนนิสัยแตกต่างกันไหมแม่?
ต่างค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนนี้เป็นออทิสติกระดับสี่
อันนี้บอลก็เป็นระดับแค่ที่สอง
โอกาสที่บอลเขาจะกินยาได้น้อยลงกว่าบิ๊ก

กินเยอะเดือนละยี่สิบเอ็ดเมตรค่ะ
แต่แม่มาลดยาให้ลูกเองเหลือสิบแปดเมตร
เพราะว่ายาบางตัวทำให้บิ๊กหลับไม่ยอมลุกเลย
แม่ก็เลยบอกหมอว่าขอลดยานอนหลับบ้างนะ
เพราะว่าบิ๊กนอนไม่ยอมลุกเลย
ก็เลยบอกว่ากลัวลูกจะหลับไม่ตื่น

น้อยฝ่าบอลเขาเป็นระดับสองค่ะ
บอลรู้เรื่องหมดเลยอะลูกหนูน่ารักมาก
นั้นแม่ แม่บอกว่าบอลแม่อยากตายแม่ไม่อยากอยู่แล้ว มันเขาถามว่าจะตายทำไม
แม่ดูสิพี่ชายาน่ะเขา
บอกแม่ไม่รู้หนังสือแม่โทรไม่เป็น
เดี๋ยวบอลจะจดให้ห้าอาทิตย์ถึงจะได้เบอร์โทรศัพท์สิบตัวค่ะ
จดได้วันละสองตัว ขอกอดหน่อยสิลูก
น้องบอลนะพยายามมากเลย
ดูอาทิตย์หนึ่งจดตัวเลขได้สองตัว
ทีละสองตัวสองตัวจนครบฮะ
แล้วก็เป็นคนที่ติดต่อเข้ามาในรายการ พอเขาก็โทรโทรปุ๊บ
ทางนี้ไม่รู้ว่ารับหรือยังเขาบอกว่ารายการ
รายการเกมต่อชีวิตช่วยยายลุงเรายายลุงจะฆ่าตัวตายหมดแล้วเขาพูดอย่างเงี้ย
บอลเหรอ ค่ะแล้วแม่ก็ถามว่าบอลมีคนรับหรือยัง
ไม่รู้บอลไม่รู้มีคนรับหรือยังบอลรีบพูดก่อน
บอกแม่แม่จะรอ แม่พอเขาต่อได้ต่อโทรศัพท์ให้เขาก็ให้คุย
เขาพยายามอยู่หลายครั้งกว่าเขาจะโทรติดนะ
บอล หนูสงสารแม่ไหมลูก ครับ สงสารครับ รักแม่มากไหมลูก รักครับ
เห็นแม่เล่าให้ฟังว่า น้องออกจากโรงเรียนปอะไร
เรียนมาถึงปสี่พอขึ้นปห้าเขาสอบได้ที่เก้านะคะ
แม่ก็ดีใจไปซื้อชุดลูกเสือ กู้รายวันมาสามพัน
ไปซื้อชุดให้ลูกสี่พันกว่าบาท
แต่แม่มาเสียใจที่หมอที่โรงโรงเรียนไม่ยอมบอกแม่ก่อนว่าไม่ให้ลูกเรียน
ทำไมไม่บอกล่วงหน้าก่อนที่แม่จะเป็นหนี้เขา
ถามบอลบอลอยากให้แม่ลาออกไหม บอลอยากเรียนที่นี่
แล้วแม่ก็ไปขอครูว่าขอลูกเรียนอีกสองปีไม่ได้เหรอ
เขาบอกว่ามันเกินกำหนดเวลาเรียนเขา ให้เอาไปเรียนที่ปากเกร็ด
แม่บอกแม่ไม่มีปัญญา
บอล เสียใจไหมลูกต้องออกจากโรงเรียน ครับ
เสียใจครับ
ถึงเพื่อนไหมลูก คิดถึงครูคิดถึงโรงเรียนไหม
คิดถึงครับ
เวลาครูผ่านหน้าบ้านหน้าร้านเขายกมือไหว้ใหญ่เลย
ครูครับสวัสดีครับเขาจะไหว้ครูตลอด
เวลาใส่บาทตอนเช้า
บอลอยากไปโรงเรียนมากนะครับแต่ว่าไม่มีโอกาสไปได้แค่สามอาทิตย์เท่านั้นเอง
วันนี้มาในรายการนะครับก็เลยถือโอกาสตรงนี้ใส่ชุดนักเรียนที่เขาอยากจะเรียน
แล้วตอนนี้ทำอะไรแล้วหนูได้เรียนไหมลูก
แม่บอกว่าถ้าแม่มีเงินแม่จะพาไปเรียน ที่โรงเรียนเด็กออทิสติก
แล้วเขาบอกว่าให้ให้บอลเรียนกศนก็ได้
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเปิดรับสมัครแม่จะไปสมัครให้นะกรสน.

เขาให้โอกาสเราก็เรียนเท่าที่เราได้โอกาสนะลูกเนาะ

ดูสิ
เป็นเด็กดีมีมารยาทจริงเลยแม่พยายามสอนน้องเหรอครับ

คุณครูเขาสอนแม่ก็สอนว่าต้องอ่อมน้อมกับทุกคนนะ
ทุกคนเขามีบุญคุณกับเราลูก
แม่ดูแลเขายังไงครับสองคนนี้
ให้ยายให้แม่ช่วยดูแลเวลาลูกค้ามาก็ให้ยายเอาวิกเข้าไปไว้ในห้อง
ไม่ให้ออกมากวนลูกค้าเวลาเที่ยงอย่างนี้
ห้องที่อยู่นะครับคุณผู้ชมก็คือเป็นห้องเช่าใช่ไหม

เป็นห้องเช่าเช่าอยู่ยังไงกันนะครับ

ทั้งห้องแม่ห้องแม่ลุงแล้วก็ร้านค้าค่ะ สามอย่าง
เขาเมตตาสงสารแต่ก็ติดค่าเช่าเข้ามาหลายเดือนแล้วค่ะ

เดือนละสี่พันสี่เดือน
ตอนนี้แม่ทำอะไรครับขายอาหารตามสั่ง

บางวันก็ได้ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยประมาณ
บางวันขายดีมีคนสั่งอาหารกล่องก็ได้พันกว่าบาทค่ะ
แม่ก็ดีใจได้เก็บเงินไว้ซื้อยาให้ลูกแล้ว

มีค่ะ รายวันนี้แหละทำให้แม่เครียด

หมอไปคลินิกหมอบอกว่าไม่กลัวเป็นอัมพาตเหรอ

ขายตั้งแต่ตีสามถึงสามทุ่มค่ะคนเดียวค่ะ

ต้องไหวค่ะต้องสู้ให้ไหว
ถ้าทำข้าวไข่เจียวบอลก็ทำให้ได้
บอลเขาถนัดข้าวไข่เจียวให้ลูกค้า

ครับ ทุกอย่างเลยครับ

ว่าหนูเป็นเด็กดีเหลือเกิน
ขยันหนูเป็นเด็กที่ดีที่น่ารักที่กระตันยูที่สุด

น่าชื่นใจกับพ่อแม่หนูจริงนะลูก
ชื่นใจแทนท่านจริงลูก

ตอนนี้พ่อทำอะไรบ้างอาชีพ
ผมก็ขับรถส่งน้ำ

ก็พอได้ก็ได้วันละสามร้อยกว่าบาท
พ่อก็พอที่จะทำงานแบ่งเบาภาระหน้าที่ของบ้านได้

ที่ได้รายได้จากการขับรถส่งน้ำใช่ไหมฮะ

วันอาทิตย์วันหยุดนี่ก็ถ้ามีใครจ้างทำอะไรก็ทำทุกอย่าง

ตรงไหนที่ได้เงินก็ถามหมดทำหมด
แม่ก็ขนาดเนี่ยพ่อมีรายได้มาช่วยเราจุนเจืออย่างนี้ครับ
แล้วเห็นบอกว่ารายจ่ายไม่พอรายจ่าย
พอค่ะมันมันรายจ่ายสองคนนี้เยอะมากค่ะ

แล้วก็ค่ายาที่บอกว่าน้องสองคนนี้
ต้องกินยาตลอดชีวิตเขาค่ะ

ครอบครัวของเราในตอนนี้มีวิกฤตอะไรมากที่สุดครับ
คิดที่ว่ามีหนี้สินแล้วก็ค่าอยู่ค่ายาลูก

ตอนนี้เป็นหนี้อยู่เจ็ดหมื่นกว่าบาทค่ะ
เป็นหนี้ที่มากมายสำหรับชีวิตป้า
เหนื่อยแล้วค่ะไม่ไหวแล้ว

เดี๋ยวนี้คนนี้ได้กินยาฟรีแล้วค่ะ
คนนี้มียานอกบัญชีเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งก็เก้าพันบาทค่ะ

ค่าหนี้เก่าที่ไปกู้เข้ามาด้วย

ลุงจะเอาทุนไปทำอะไรก่อนเป็นอันดับแรกครับ
อยากจะไปใช้หนี้ค่าเช่าบ้าน
ใช้หนี้นอกระบบก่อนค่ะ
เพราะมันเหนื่อยไม่ได้พักผ่อนเลยค่ะ

แล้วส่วนหนี้ค่าเช่าบ้านที่จำเป็นที่วิกฤตในตอนนี้
เพราะเราค้างค่าเช่าบ้านมาหลายเดือนแล้ว
คือในบางครั้งนะครับเราก็เห็นใจซึ่งกันและกัน
ทางนี้ก็ไม่มีหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
ส่วนทางที่เจ้าของบ้านเนี่ยเขาก็เกื้อกูลอนุเคราะห์มา

เราก็นอนไม่หลับมาว่า
ไม่สบายก็วิ่งไปยืมเงินเขา

ให้ค่ะ เขาดีมาก

แม่จ๋า เดี๋ยวช่วงหน้า เราก็ขออวยพรขอให้แม่ ตอบคำถามได้

จะได้มีทุนไปต่อชีวิตกันในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับคนที่หาเช้ากินค่ำก็มีทุกข์ทับถมอยู่ในอกพออยู่แล้วนะครับ
แต่กับเรื่องปากท้องแต่ส่วนป้ารุ่งนั้น
ลำบากใจในเรื่องลูกที่บกพร่องทางเรื่องการเรียนรู้เพิ่มขึ้นไปอีก
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้ารุ่งกันให้มีรอยยิ้มในชีวิตบ้างนะครับ
กับการตอบคำถามสี่ข้อในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
คุณย่าเลือกเรื่องทงชาติให้เราเราคิดว่าเราเชี่ยวชาญไหมครับ
เชี่ยวชาญครับ แม่
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ